คุณผู้ชมคะใครบ้างที่ตอนเด็กเนี่ยรู้สึกว่า
มันโลกของแมลงเนี่ยมันช่างรู้สึกพิษวงศ์รู้สึกมหัศจรรย์มาก
วันนี้นะคะมิ้นมีแขกรับเชิญหลายสิบตัว
แล้วก็มีแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านด้วยนะคะสำหรับการที่
และไทยประกันชีวิตนะคะ วันนี้พูดคุยกันกับคุณทรงสิริวัลเลิศนรงค์
กับมิ้นตรงนี้แล้ว สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นต้องถามก่อนว่า สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะงานนี้ ก็ช่วงนี้นะคะเป็นฤดูฝนก็ทราบกันดีเนอะ
ว่าฤดูฝนเนี่ยแมลงก็จะเยอะ นะคะเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะ ค่ะ
คงจะมีคำถามอยู่ที่บ้านกันว่าไอ้ตัวนี้มันคืออะไร
จริง บางตัวเราก็รู้จัก บางตัวเราก็ไม่รู้จัก
รู้สึกหน้าตาแปลก อ่าใช่ค่ะเราก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย
เราเอามารวบรวมดีกว่านะคะ จะได้รู้กันจริงๆเลยว่า อ๋อ
ตัวเนี้ยชื่ออะไรตัวนี้มีประโยชน์อะไร นะคะค่ะอ๋อ
ควรจะอนุรักษ์ไว้หรือว่าควรจะเห็นมดระบี้หรือเปล่า
อะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็เดินมารวมกันมากถึง เจ็ดสิบ สาย
แล้วความมหัศจรรย์ของงานนี้เนี่ยไฮไลท์อยู่ตรงไหนบ้างคะ?
จริงๆแล้วเนี่ยเอ่อเราเป็นห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าที่เดียวนะคะ
ที่เราเรากล้าพูดว่าเราเนี่ยเป็นศูนย์วิจัย แมลง ท่ามกลางห้างนะ อืม ค่ะ
แล้วก็เราจะมี station ต่าง ๆ ในการรวบรวมแมลงมาอยู่ในนี้ ค่ะ
จริงๆเราแบ่งออกประมาณสี่หมวดใหญ่

ใช่ค่ะ ก็ประเภทแรกเนี่ยเป็นพวกแมลงสวยงาม ค่ะ
ก็อย่างเช่นผีเสื้อนกผีเสื้อหนอนมวน หนอนสวยงามหนอนน่ารัก ใช่หนอนน่า หนอนที่สวยงามแล้วเหรอคะ บางคนกลัวหนอนอ๋อเป็นหนอนน่ารัก
นิ่มๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะมวนแมงทับ นะคะ นะคะแล้วก็เอ่อประเภทที่สองเนี่ย อา นี่
จะเป็นพวกพรางตัว พรางตัวเนี่ยบางทีเราพรางตัว
เนี่ยสวยเดี๋ยวจะเห็นที่ที่เรานำมานะคะสวย น่ารักแต่ ค่ะ
แล้วก็อีกประเภทหนึ่งคือประเภท เอ่อ ศัตรูของเขา ใช่ค่ะ ศัตรู
เพราะว่าเขาอยู่เนี่ยแน่นอนอะตามระบบนิเวศนะเขาก็ต้องมีคนที่ทำลายเขาเหมือน

ใช่ค่ะแล้วก็มีศัตรูของแมลง
ซึ่งมีทั้งเป็นสัตว์และพืช
อ๋อมีพืชด้วย อ๋อพวกพืชกินแมลงแบบนั้น ไหมคะ อ๋อใช่ ถูกต้องถูกต้องค่ะ
ก็คือเท่ากับว่ารวบรวมเรียกว่าเป็นอาณาจักรเลยว่าอย่างนั้น

ไหนมีแขกรับเชิญมาเยอะขนาดนี้ทำความรู้จักแขกรับเชิญเราหน่อยดีไหมคะ

ตู้ไหนดีคะเริ่มเริ่มทางซ้ายก่อนก็ได้ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหนอนผีเสื้อใบใหญ่
นะคะ ที่ ใช่ค่ะที่ที่ที่พี่บอกเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะ อ๋อ นี่

คือแต่ละประเภทเนี่ยจะมีมากกว่า สิบ สายพันธุ์ขึ้นไปนะคะค่ะ
อย่างเช่นอันนี้บางตัวเนี่ยโดนแล้วก็อาจจะมีความคัน
อันนี้เป็นบุ้งเป็นบุ้งหรือหนอนนะคะ

แต่หน้าตาอาจจะคล้ายกับบุ้ง

แล้วก็อันต่อไปเนี่ยหนอนผีเสื้อ เอ่อเหลืองน้ำประดับเพชร อุ๊ย

อยากให้ดูหน้าตาเหมือนหัวมังกรมากเลย
เขามีสามแฉกอะ ใช่ค่ะก็จะเหมือนเหมือนเครื่องประดับ
นะคะเหมือน เหมือนเหมือนดีไซน์ของแหวนหรือกำไลอ๋อ
ชื่อเขาเลยเป็นชื่อเอ่อเอ่อประดับเพชรหนอนผีเสื้อประดับเพชร อ๋อโอ้ย
แล้วตรงเขาสามแฉกนี้เป็นเหมือนมีเม็ดเม็ดเม็ดเม็ดด้วย ค่ะนะคะ

ส่วนตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องขออนุญาตนะคะ นะคะ ขอแอบดู นิดนึงเหมือนกันนะคะ เห็นไหม คะคุณไหนขอ แอบดู หนอน ผีเสื้อทองเฉียงพระอยู่ไหนอ๋อ นี่ไง
นี่ใช่ไหมคะ อันนี้เหมือนหนอนแก้วเลยอะ ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ ความสนุกจะอยู่ตรงนี้นะคะในงาน
พอพอเราจัดเป็นโดมหรือเป็น station ต่างๆปุ๊บเนี่ย
เราก็ต้องมาหากันเอ๊ะเขาอยู่ตรงไหน

เพราะว่าบางทีเขาจะกลมกลืนไปกับต้นไม้ใบหญ้านะคะ
เด็กมิ้นเคยเลี้ยงหนอนแก้วจนโตเป็นผีเสื้อด้วย
เพราะฉะนั้นเลยรู้สึกตื่นเต้นมากกับว่า
ในงานเนี่ยนะคะเรามีผีเสื้อเอ่อเป็นพันๆตัว

เข้าได้สัมผัสได้นะคะ จับต้องได้แต่อย่าทำลายเขา นะคะ อืม

นี่สวยงามใช่ไหมคะด้วง คีม สายรุ้ง ใช่ค่ะ ค่ะ จะจะ
จะสังเกตเห็นว่าสีเขาเนี่ยเขาจะสะท้อนแสง
แล้วก็เป็นเป็นเป็นรุ้งรุ้งเป็นเขียว เขากินปีโป้เหรอคะ?
เขาวางอยู่บนปี โป้อะอันนี้ เป็นอาหารอันนี้เป็นอาหารของแมลงนะคะ

ถ้าถ้าไปในงานก็จะเห็นเป็นพวกเจลเจลอย่างเงี้ยวางอยู่
ในตู้แมลงเยอะมากมายอะนะคะ
ก็ไม่ใช่ปีโป้เป็น ไม่ใช่ปีโป้เป็นอาหารเขา
แต่เอามาใส่พัชนะที่ลักษณะคล้ายกัน
นะคะ อันนี้แมงมุม อันนี้ใครอะ
แม่ไม้เพลิง เดี๋ยวต้องหากันนะคะ
นี่ไงนี่ไง เขาเกาะอยู่แบบ คุณมิ้งเห็นไหม กล้องอาจจะ
เห็นไหมกล้องเห็นป่ะคะ นี่เนี่ยเขาเกาะอยู่ตรงผนังหิน

ไปดูที่งานเห็นแน่นอน มิ้นยังต้องส่องเหมือนกัน ตัวนี้มีพิษไหมคะเนี่ย? ใช่ใช่ค่ะ นะคะ
อันนี้เอ่อก็ไม่ควรโดนนะคะแต่ว่า ในงานไม่ต้องกลัวเพราะว่าเราปิดอย่างเงี้ยมิดชิดนะคะ อืม
โอเค ส่วนตัวนี้ อันนี้อุ้ยนี่เลยตัวนี้อันตรายแน่นอนแมงป่องใช่ไหมคะ

นี่เขายังมีชีวิตอยู่เนอะหลับใช่ไหมเนี่ย
แต่เห็นหางใหญ่ชัดเจน เลย อันนี้เขาจะอยู่ทะเลทรายแล้วก็จะสีค่อนข้างกลมกลืนนะคะ อ๋อ
เค ส่วนอีก ตัวหนึ่งหนอน ผีเสื้อ ปลายปีกคำ ใหญ่หนอนผีเสื้ออุ้ยคนนี้กลมกลืนมากเลย อยู่บนใบไม้
ใช่ ใช่ เหมือนเหมือนถั่วเอ่อ ถั่วและ ใช่ไหมยังไม่แน่ใจ เหมือนมาก ถั่ว ตาเออถั่วแระ
เราจะมีเอ่อตั๊กแตนที่ใหญ่ที่สุดนะคะ Jungle Mint นะคะ ชื่อแค่คุณมิ้นนะ Jungle Jungle Mint นะคะ อืมชื่อคล้าย เออ
ในสปีชีของมันในกลุ่มของตั๊กกะแตน
ใหญ่ที่สุดแล้วในบรรดาตั๊กกะแตนตัวนี้เหรอคะ?
ค่ะ คือบางทีเนี่ยเขาไปเกาะตามกิ่งไม้ที่เป็นสีน้ำตาลเนี่ย
ก็จะดู ก็ดูกลมกลืนนะคะเขาเหมือน มากเลยอะนี่

จับเบาๆนะคะ เดี๋ยวมันตกใจมันยังไม่ค่อย
โดดไหมอะ มันยังเช้าอยู่มันยังไม่ค่อยตื่น

เอาเขามาวางบนมือนี่ได้ไหมคะเนี่ย เดี๋ยวนะคะ

ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยว เขา เพราะว่าอยาก เอามาให้กล้องเห็นด้วยว่านี่คือ
ตัวหน้าตัวหน้าก็เหมือนกันถ้าซูมเข้าไปเห็น

จริงๆจริงๆขออนุญาตเลยนะคะ กล้องจะพอเห็นไหมคะ

อันนี้ยากมากเลยนะคะถ้าไม่ได้สังเกตเนี่ย

เป็นตั๊กกะแตน ที่บอกว่า ใหญ่ที่สุดในโลก อ๋อจริงด้วย

อย่างเงี้ยนะคะ อ๋อตัวสีเขียวนี้
ใช่ใช่ตั๊กแตนใบไม้ โอ้ยมินนึกว่าเป็นใบ

อันนี้ไม่ได้เห็นโดยทั่วๆไปมีเฉพาะในงานนี้เท่านั้นนะคะ
ถ้าอย่างนั้นก็คือ

ไม่เห็นมีเลยอาจารย์คะแต่ผลปรากฏว่ามัน
ติดอยู่เต็มเลยนะ คะเรา เราไม่ทันสังเกตโอ้สุดยอด
แต่ตัวเขาใหญ่มากนะคะกิ่งไม้เนี่ยเขาก็ตัวใหญ่
งานนี้จัดวันที่เท่าไหร่บ้างคะเนี่ย
เอ่อพรุ่งนี้นะคะวันแม่แห่งชาติเนี่ยนะ
เรามี สัตว์ต่างๆอย่างที่เรียนกว่า เจ็ดสิบ สายพันธุ์
ในแต่ละประเภทก็ย่อยสายพันธุ์ลงไปอีกนะคะ
เป็นสัตว์มีชีวิตทั้งนั้นรวมทั้งสัตว์สตาฟด้วย
เท่ากับว่าพาคุณแม่พาครอบครัวไปเที่ยวงานนี้ได้เลย
คืออยากจะบอกว่ามันเป็นสุดสัปดาห์แห่งความสุขจริงๆ
ทั้งครอบครัวเนี่ยยังสามารถไปชมในวันเสาร์ และอาทิตย์นะคะ
วันที่ สิบ สามสิบสอง สิบสาม สิบสี่เนี่ยนอกจากมีงานแมลงเนี่ยสิบสามสิบสี่
เป็นงานประกวดแฟนตาซีของคุณแม่กับคุณลูก
แล้วก็ เอ่อความสามารถของเด็ก Kid Talent นะคะ ค่ะ
แล้วก็ถ้ารุ่นใหญ่หน่อยในบ้านคุณตาคุณยายนะคะ
วันอาทิตย์เรายังมีงานคอนเสิร์ตย้อนเวลาสุนทราภรณ์ด้วย โอ้โห
ครบเลย ครอบครัว นะคะ ครบเลยค่ะ ฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะฝากไว้ว่า
สุดสัปดาห์นี้นะคะคงเป็นสัปดาห์แห่งความรักความอบอุ่น
และความสุขของทุกๆสมาชิกในครอบครัวนะคะ
เข้าไปหาโลกแมลงโลกแห่งความมหัศจรรย์นี้ได้เลย
ไปชมไปสัมผัสแล้วก็ไปเรียนรู้ชีวิตของแมลงเหล่านี้ได้นะคะ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณทรงสิริวัลเลิศนรงค์มาก

กรรมการผู้จัดการขออภัยเป็นผู้จัดการฝ่ายกิจกรรมการตลาด
แล้วก็สงสัยในความมหัศจรรย์ของโลกแห่งแมลงแบบนี้
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เริ่มไปเจอกับพวกเขาเหล่านี้ได้กันเลยค่ะ